ค่ะก็ประกาศผลการจัดอันดับชาติสมาชิกในเดือนสุดท้ายของปี สองพันสิบ
ซึ่งอันดับล่าสุดของไทยลีกนะคะติดอันดับที่สิบมี สี่สิบสองจุดห้าห้าหก คะแนน
พัฒนาจากที่เคยอยู่ที่อันดับ สิบสอง เมื่อเดือนพฤศจิกายนปีก่อนค่ะ
ไทยยังคงโคต้าอยู่ที่หนึ่งบวกสองตามเดิมค่ะ
ก็คือแชมป์ไทยลีกจะได้เข้าไปเล่นในรอบแบ่งกลุ่ม